นี้มาดูเรื่องราวของบอลไทยกันบ้างกับศึกบอลโตโยต้าลีกครับ
วันนี้มีการจับสลากประกบคู่กันแล้วในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

วันนี้นะครับมีพิธีจับสลากฟุตบอลโตโยต้าลีกครับ

มีตัวแทนจากสโมสรที่ผ่านเข้าสู่รอบนี้เป็นศักดิ์ขีพยานนะครับ
ซึ่งก็แบ่งเป็นสโมสรจากศึกไทยลีกเก้าทีม

เป็นเจ้าบ้านแข่งขันแบบนัดเดียวจบ
พร้อมกันในวันที่ หก กรกฎาคมครับ
ไปดูผลกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรโดยผลการจับสลากในครั้งนี้
และไปต่อกันที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นะครับก็มีมติแต่งตั้งพลตำรวจโทพิสันจุดิหลก
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาอนุมัติเงิน
สนับสนุนและเงินรางวัลทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
จากการเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียจำนวน สามสิบ ล้านบาท
และแชมป์คิงส์ครับจำนวน หกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ
พร้อมกับแต่งตั้งให้ผู้แทนสโมสรในไทยลีกจำนวน เจ็ด สโมสร
เป็นคณะกรรมการด้วยเพื่อให้เงินรางวัลดังกล่าวนั้น
จัดสรรสู่ทีมงานตามความเหมาะสมครับ